ฝ่ายความมั่นคงมีการแจกคู่มือให้กับเจ้าหน้าที่

รองรับการชุมนุมที่จะเกิดขึ้นวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้นะครับ
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ออกมาพูดถึง
กรณีที่แก่นำของพรรคเพื่อไทยเดินทางไปพบนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่สิงคโปร์บอกว่า
สามารถทำได้เพราะว่าคำสั่งหัวหน้าคอสชที่ ยี่สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องห้ามบุคคลเดินทางออกนอกราชอาณาจักรได้ยกเลิกไปแล้ว
ส่วนการปรากฏตัวของทั้งสองอดีตนายกนั้นในเรื่องนี้พลเอกประวิตรไม่ได้มีการประเมินนะครับว่าจะไปเชื่อมโยงกับการชุมนุมของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้หรือไม่
ขณะที่พลเอกวัลลภ รักษเนาะเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติระบุว่าการชุมนุมของกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง ห้า พฤษภาคมเนี่ยไม่มีอะไรน่าห่วง เพราะว่าเป็นการชุมนุมในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ขณะที่กระทรวงกลาโหมได้จัดทำคู่มือแจกจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่ให้ปฏิบัติตามกรอบของกฎหมายในการดูแลของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ ก่อนหน้านี้นายรังสิมันต์โรมระบุว่าการชุมนุม ห้า พฤษภาคมเนี่ยไม่กังวลว่าจะทำผิดกฎหมาย หลังจากศาลอาญายกคำร้องฝากขังแล้วก็ยังยืนยันด้วยว่าการเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งไม่ใช่ความผิดแต่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานและในวันดังกล่าวคงไม่ใช่การชุมนุมร้อนแรงเพราะว่าจะเน้นไปที่วันที่ ยี่สิบสอง
พฤษภาคม ซึ่งเป็นวันครบรอบ สี่ ปีของการรัฐประหาร ทางนี้ยืนยันว่าจะทำความเข้าใจกับผู้ชุมนุม
เพื่อป้องกันเหตุการณ์ความวุ่นวายครับ